ข่าวแรกวันนี้ค่ะไปเช็คโซเชียลดูสักหน่อยนะคะ
เพชรไทยวงคำเหลาหลายคนได้ยินชื่อแบบนี้
ก็คิดว่าเป็นของพี่หม่ำจกมก ถูกต้องไหมคุณผู้ชม ถูกต้อง
แต่คุณผู้ชมค่ะคือในเพจของเพชรไทยวงคำเหล่าเนี่ย
ออกมาโพสต์รูปเส้นขีดสามเส้นแบบนี้
เหมือนในรูปเลยคุณผู้ชมค่ะแบบนี้เลยนะ
ซึ่งต่างก็รู้ว่าเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองค่ะ
พร้อมเขียนแคปชั่นว่าเอาติล่ะ เอาติล่ะ
เป็นภาษาพื้นบ้านอีสานนะคะแปลว่าเอาสิ
ส่วนตัวไม่ได้เล่นโซเชียลใดเลยค่ะ
ไม่คิดจะแจ้งความเพราะว่าก็ไม่อยากให้เรื่องมันใหญ่โตไปกว่านี้
พร้อมยืนยันนะจ๊ะว่าหากแฟนนะจะติดตามความเคลื่อนไหวของพี่หม่ำ
เท่านั้นที่เป็นของจริงคุณผู้ชม
แค่ของจริงก็คือของภรรยาผมที่เห็นในคลิปในนั้น

คนเดียวครับคนเดียวครับ

แต่มันจะไม่เกินเลยเหรอพี่เกินเลยอยู่แล้ว

แต่ตอนนี้เห็นว่าเพื่อนว่ามันเขาปิดไปแล้ว
แต่ผมไม่ได้โกรธเขาหรอกบางทีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์

เพราะว่าบางทีเขาก็รู้สึกเขาก็รู้สึกอะ
แต่ไม่เป็นไรผมก็บอกว่าไม่ใช่ของผม

บางทีคนถูกกระทำเนี่ยเขารู้สึกแบบ
แต่ผมแบบผมไม่ได้โกรธไม่ได้ว่าอะไรหรอก

พ่อมึงเป็นอย่างนั้นเหรอพ่อมึงเป็นอย่างนี้เหรอ

คุณผู้ชมค่ะด้านพี่โหน่งค่ะ

แต่ในขณะที่ทำการแสดงนะน้องเกิดร้องไห้โฮร้องหนักเลย
หลายคนมองว่าเข้าข่ายละเมิดสิทธิ์เด็กหรือเปล่า

มันก็เป็นแค่การเล่นผิดจังหวะกันเท่านั้นค่ะ

ใช่ไหมโอเคโอ้ยรักกันรักกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ็นดูเอ็นดูกัน
เรียบร้อย น้องเขาน่ารักอยู่แล้ว

น้องก็เป็นบทบาทที่เล่นเป็นแล้วก็ร้องไห้แบบนั้นอยู่แล้วด้วยนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะติดตามเฟซบุ๊คของพี่หม่ำ

หม่ำ มด จกมก หม่ำ มด หม่ำมก แล้วแต่ พิมพ์ไม่ถูกก็แล้วกันเออ อะนะคะ